เหมือนกับพิธีการพิธีกรรมนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านบอกว่ามาทำพิธีทำบุญครบรอบห้าปีการกู้ซากเรือล่มนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็มีผู้เสียชีวิตด้วย
ก็เลยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องร่วมกันทำบุญหน่อย
ไปที่วัดเทพชัยมงคลอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ชาวบ้านไปร่วมงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับครอบครัวและเครือญาติห้าศพเรือล่ม

ก็ผ่านมาจนถึงปีนี้ก็ครบรอบห้าปีของการกู้สร้างเรือล่มสองลำสองลำนะคะ
เรือเนี่ยถูกกู้ขึ้นมาไว้ที่วัดแล้วทุกปีจะจัดงานทำบุญแบบนี้ค่ะ
และที่สำคัญคือชาวบ้านบอกว่ามีคนเนี่ยนะถูกลอตเตอรี่กันมากมายทุกครั้ง
ขณะเดียวกันก็มีพรามนะคะ
พรามเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะทำพิธีเสี่ยงโชคเหมือนกัน
มาจากนครสวรรค์มาเสี่ยงโชคเลยนะ
มาถึงสุรินทร์ค่ะ แล้วก็ทำพิธีเริ่มจากการบริกรรมคาถา
บริกรรมคาถาแล้วก็จุดเทียน จุดเทียนนะคะลงในขันน้ำมนต์นะคะ
ชาวบ้านเนี่ยก็ไม่พลาดหรอกค่ะที่จะส่องดูนี่ส่องดูขันน้ำมนต์ซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็เห็นตัวเลขกันไปต่างๆนานานะคะแล้วบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าอยากจะเห็นชัด
ดนะ ให้ไปดูในกระดาษเออ ยังไง
พรามเนี่ยเขาบอกว่าเขียนให้เลยเขียนตัวสีแดงให้เห็นกันเต็มตา เห็นกันแบบนี้แล้ว
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะเอาไปเสี่ยงโชคกันได้ในวันที่หนึ่งเมษายนนี้
แต่ก็ไม่ได้มีการยืนยันมั่นเหมาะว่า เลขนี้จะทำให้เราโชคดีมีชัยกันไปทั่วหน้า

มีทั้งบนทั้งล่างมีตรงกลาง

คือแถวบน กับแถว ล่าง แถวบนแถว บรรทัด บนแถวล่างแถวกลาง

เออบรรทัศน์บนบรรทัศน์ล่างก็ได้

ต่อ ต่อเลยจบแล้วคุณสุภัสราไม่มีแล้ว